สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ได้รับรางวัลดีเด่นเรื่องของการส่งเสริม
นุรักษ์พลังงานและก็พลังงานทดแทนประจำปีนี้ครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีเผยแพร่
รายงานข่าวเรื่องการอนุรักษ์พลังงาน
แล้วก็พลังงานทดแทนรวมไปถึงนวัตกรรม
ด้านพลังงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเป็นประจำนะครับ
เวียดนามผลิตไฟฟ้าด้วยขันน้ำ
โรงไฟฟ้าฐานหินต้นแบบที่ประเทศญี่ปุ่น

ด้านผู้ส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
และพลังงานทดแทนประเภทสื่อมวลชน
โดยจะมีพิธีมอบรางวัลในเดือนสิงหาคมนี้ครับ
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
ก็จะเปิดรับผลงานทั้งหมดห้าด้าน

ด้านพลังงานสร้างสรรค์
แล้วก็ด้านผู้ส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและพลังงานทดแทนไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ เราประเมินจากหนึ่งปีย้อนหลังอย่าง
เช่นในปีที่ผ่านมาอย่างปีห้าเก้าอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีสื่อหลายช่องที่ลงทางด้านของพลังงานนะคะ
โดมจะประมวลผล การออกอากาศ
ในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา
ว่าสื่อพวกนี้เขาได้ออกอากาศเรื่องของพลังงานมากเท่าไหร่
ในช่วงหนึ่งปีความถี่เยอะไหมอย่างนี้ค่ะ
จำนวนระยะเวลาที่ช่วยในการออกอากาศเนี่ยเท่าไหร่
มีผู้ได้รับรางวัลทั้งสิ้นแปดร้อยสิบหกรางวัล
และส่งโครงการไปประกวดระดับอาเซียนได้อีก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รางวัล